ถ้าเบิร์ตเป็นท่านนะเบิร์ตจะรีบเลย

โรงเรียนเฉาอมเงินเด็กบินลัดฟ้าพาครูเที่ยว

ไม่ใช่ดูงานนะครับคือตอนแรกเก็บเงิน
เก็บเงินเด็กบอกว่าจะจัดค่ายลูกเสือ
ไม่ได้จัด ไม่ได้จัดแล้วแล้วไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันคุณผู้ชมเพจนี้ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนะครับ
ผมเอาเนื้อหาของเพจเขามาเล่านะนะครับ ที่เขาชี้เบาะแสที่ท่านต้องชี้แจงโพสต์รูปคุณครูของโรงเรียนดังเลยนะครับถ่ายรูปกันอย่างมีความสุขในสถานที่ท่องเที่ยวที่ประเทศเวียดนาม โอ้ โหตรงนี้ สุดยอดเออที่เป็น มืออะเออ พี่ไปมาแล้วโอ้ถ้า ไปช่วงนี้อากาศดี นะหลอกได้ อืม โอ้นี่บาน่าฮิลนี่ ข้างหลัง อะที่เป็นเออใ ช่ โอ้ ครับ

นะหลอกนักเรียนเซ็นชื่อเอาเงินเที่ยวเวียดนาม

แต่เงินตัวเองไม่อยากออกแอบโยกเงินใช้เงินเด็กนักเรียน
เอาเงินจากไหนเอาจากค่าจัดค่ายลูกเสือของเด็กเกือบแปดร้อยคน
หลอกให้เด็กเซ็นชื่อแล้วไม่จัดบวกกับเงินสวมเบิก
เป็นไงอะบวกกับเงินสวมเบิกเด็กต่างด้าวที่มีรายชื่อ
แต่ไม่มีตัวตนไม่พอยังไปเอาเงินคลังโรงเรียนที่
พอรุ่นก่อนและคณะครูสะสมไว้ดูแลนักเรียนสมทบอีกก้อน
ทิ้งท้ายว่าทัวร์หัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สี่วันสามคืนนะครับ
เวียดนามเดี๋ยวนี้ไปไม่แพงนะแค่นี้นี่นี่นอนโรงแรมดี
กินอาหารดีนะไปไหนบ้างอะโอ้นี่ไปเหมือนเหมือนผมเลยเนี่ย
ดานังฮอยอันเมืองเว้แล้วก็บันไดฮิล ก็คือเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต้องไปกัน
โอ้โหนั่งกระเช้าขึ้นไปนะคุณผู้ชมนะเอาล่ะนักข่าวไปลงพื้นที่ที่
จังหวัดจันทบุรีไปที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งสังกัดสำนักงานพื้นที่
การศึกษาปฐมศึกษาเขตหนึ่งครับ ผู้ดูแลโรงเรียนปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
ว่าเดี๋ยวพอกลับมาวันจันทร์ท่านจะชี้แจงรายละเอียดได้ด้วยตัวเอง
วันจันทร์วันหยุดนะท่านนะแต่ยืนยันว่าคณะครูใช้เงินส่วนตัวกัน
เที่ยวนะที่ที่รู้มาเนี่ยนะส่วนผอนะครับที่ร่วมเดินทางไปเที่ยวเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะย้ายแล้วนะเขาจะย้ายไปโรงเรียนใหม่แล้ว
ผู้ปกครองของนักเรียนเล่าบอกว่าเอ๊คือถามถามผู้ครองคนนี้นะ
คือท่านนี้ก็บอกว่าไม่พบนะการเรียกเก็บเงินอะไรเพิ่มจากโรงเรียนเนี่ย
ที่ผ่านมาโรงเรียนก็ดูแลนักเรียนดีนะเอาลองฟังหน่อยฮะ ก็ไม่เห็นมีเรียกเก็บค่าอะไรลูกหนูจะจะไปแข่งระบายสีก็คุณครูก็จะให้ของรางวัลมาแล้วก็พาไปกิน เค เอฟ ซี อะไรแบบเลี้ยงแบบตามภาษาแบบได้รางวัลนะคะก็มีแต่แบบช่วยให้มีทุนให้ ครูเขาเรียกเก็บเงินค่าอะไรเป็นพิเศษไม่มีเลยเนาะก็ไปเรียนตามปกติ
ผู้ปกครองสองท่านบอกแบบนี้แต่ลักษณะของข้อความในเพจหมาเฝ้าบ้านเนี่ย
ไม่งั้นไม่รู้หรอกว่าโยกเงินสวมเบิกเด็กต่างด้าวอะไรพวกนี้
นี่คือต้องเป็นข้อมูลวงในแต่ข้อมูลจริงหรือเปล่า
ข้อมูลจริงหรือเปล่าท่านผอรีบนะรีบนะนะ
ส่วนนายจำเนียนมูลศาลท่านผอสำนักงานปปชจันทบุรีบอกว่า
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานแล้วจะไปตรวจสอบโรงเรียนนี้แหละ
หากพบมูลความผิดนะครับก็จะดำเนินการตามระเบียบของทางราชการและคดีอาญาด้วยครับ